เตรียมยกมือสาธุสาธุกันนะ

คือถ้าเกิดว่าเราจะจ้างนางรำไปแก้บน
ก็จะแบบห้าคนสิบคนชุดเล็กชุดใหญ่ก็ว่า

แต่ที่คุณผู้ชมจะดูต่อไปนี้
มีคนจีนเขามาให้นางรำหนึ่งร้อยหกสิบแปดคน
รำแก้บนอยู่ที่ศาลเท้ามหาพรม
แยกราชประสงค์ เยอะมาก

แล้วคนลุกถึงบอกว่าเตรียมยกมือสาธุ

ดูสิเคยเห็นไหม

คนเนี่ยเคยเห็นบริเวณตรงนี้
ฉันก็ไปขอท่านบ่อยเหมือนกัน เราก็เคยไปไหว้กัน

ส่วนใหญ่เขาอยู่ทรงสาราที่เป็นหลังคาเขียว
ไม่เกินสิบสองคนหรอก ประมาณนั้น
แต่นี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดคน

มีความหมายด้วยกันทั้งสิ้น
ที่สำคัญวันที่สิบเจ็ดมกราคม
วันออกสลากินแบ่งรัฐบาล

แยกราชประสงค์สารเท้ามหาพรม

เป็นการแก้บนที่สุดยอดมากเลย

ดูคลิปแล้วหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม
ต้องรำแก้บนด้วยนางรำหนึ่งร้อย

แล้วคุณใช้เงินจ้างเขาเท่าไหร่

แสดงให้เห็นเป็นตัวเลขเลยว่า

เขาออกมาตอบว่าจำนวนนางรำ

หนึ่งหกแปดคือเลขมงคล
หนึ่งคือความเป็นผู้นำแข็งแรงมีพลัง

หนึ่งหกแปด นางรำหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนเป็นเลขมงคลของจีน

ทั้งปีทั้งชาติรวยแบบตลอดการ
อันนี้ขอสาธุด้วยนะ ส่วนการใช้เงินจ้างเท่าไหร่อันนี้เขาไม่ทราบ
เพราะว่านางลำแต่ละคนแต่ละคณะเขามีการกำหนดราคาเขาแตกต่างกันไป
แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าไม่น่าต่ำกว่าหลักแสนอะ ต้องเป็น แสนแน่ อื ม ค่ะ
โดยให้คณะนางรำเนี่ยที่อยู่ที่ศาลเท้ามหาพรมเนี่ยเรียกคณะนางรำที่รู้จักในกรุงเทพทั้งหมด โอ้โห
มาช่วยกันรำที่นี่จนครบหนึ่งร้อยหกสิบแปดคน มัน ไม่พอ เอาจากศาลอื่นมาด้วย เพราะมันไม่พอ ใช่ไหมอ๋อ ค่ะ
ทีนี้ทั้งนี้สารเท้ามหาพรมเป็นสารของศาสนาฮินดูเนาะคุณผู้ชมตามที่เราทราบกันดี
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเองก็เคารพนับถือแล้วก็โด่งดังไปถึงต่างประเทศ
คนต่างชาติชอบมาคนชาวจีนก็ชอบมากันเยอะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญคือคณะ
มีบางประเทศจัดคณะทัวร์มาเพื่อมาไหว้ขอพร
ที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวนะว่าคนไทยรับจ้างมาขอพรให้ตรงนี้

ขอลูกแฝดที่นี่แก้บนเรียบร้อยแล้วด้วย

จะเป็นธุรกิจอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนอะ